ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันนะครับ
วันนี้พักภูมิใจไทยมีมติให้หัวหน้าพักไปดำเนินการ
ประสานงานกับพักการเมืองต่างเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
โดยหัวหน้าพักภูมิใจไทยยังคงย้ำจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องของการโหวตนายก
แล้วก็เสียงสอสอรัฐบาลในสภานะครับ
ขณะที่พักอนาคตใหม่ตอนนี้มีผู้ที่จะไปยื่นฟ้องอีกแล้วนะครับ
กรณีที่หัวหน้าพักได้ให้ยืมเงินหาเสียงเลือกตั้งกับพักนะครับ
ซึ่งอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายพักการเมืองได้ ติดตามจากรายงานครับ

กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีกับคำให้สัมภาษณ์

ทำกิจกรรมในช่วงการเลือกตั้งไปได้อย่างไม่มีสะดุด
ทำให้นักร้องเรียนอย่างนายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ส่อขัดต่อมาตรา หกสิบหก ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ

เนื่องจากรายได้ของพักการเมืองไม่ได้ระบุให้บุคคล
หรือพักการเมืองใดสามารถกู้ยืมเงิน
มาใช้ในกิจกรรมการเมืองได้
ล่าสุดนางสาวพันนิกาวนิชโคศกพักอนาคตใหม่
ออกมาชี้แจงว่าการบรรยายของหัวหน้าพัก
เป็นเพียงการชี้แจงถึงความคืบหน้าเรื่องของตัวเลข
ที่พักกู้ไปใช้จ่ายเท่านั้น
เพราะวงเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เป็นวงเงินที่นายธนทรกำหนดให้พักกู้ได้สูงสุด
และจนถึงวันนี้พักกู้มาเพียงหนึ่งร้อยสิบล้านบาท
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งและค่าใช้จ่ายในพัก
ไม่ใช่การปล่อยกู้เพื่อหากำไรจากดอกเบี้ย
เนื่องจากพักไม่ใช่องค์กรแสวงหาผลกำไร
การคิดดอกเบี้ยจึงเป็นแบบเงินกู้ระยะยาว
จึงไม่มีความกังวลกับการยื่นร้องเรียนของนายศรีสุวรรณ
ส่วนความคืบหน้าในการเจรจากับพักประชาธิปัตย์
ภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนา
เพื่อร่วมการตั้งรัฐบาลคั่วที่สามนั้น
โศกของพักอนาคตใหม่มั่นใจว่าทั้งสามพัก

คาดว่าจะดำเนินการได้ทันก่อนเปิดสมัยประชุม
ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
ขณะที่ผลประชุมของพักภูมิใจไทย
มีมติให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรค
มีอำนาจไปดำเนินการเรื่องตั้งรัฐบาล

ต้องรับนโยบายกัญชาเสรีของพักไปปฏิบัติ
และรัฐบาลที่จะตั้งขึ้นนั้นจะต้องมีเสถียรภาพ
นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคยืนยันว่า

จะได้เริ่มโทรติดต่อพักการเมืองต่าง

ซึ่งพักไม่ได้เป็นแกนกลางแต่เป็นเพียงผู้ประสานเท่านั้น
ด้านนายอนุทินระบุมีคำตอบในใจบ้างแล้ว
ว่าพักภูมิใจไทยจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
พร้อมยืนยันว่าเสียงของสภาผู้แทนรัศดร ห้าร้อย คน
จะต้องเหนือกว่าเสียงของสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คน
ผมว่าตอนนี้เนี่ยต้องนิ่ง
การนิ่งคือสิ่งที่ดีที่สุด
นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูว่า ความคิดเห็นชาวบ้านเป็นอย่างไร
ที่ผมที่ผมจะรับฟังจากสสทุกคน
ผมอาจจะให้สสทุกคนโหวตรับก็ได้
ว่าเขาอยากอยากไปทางไหนเพราะนี่ประชาธิปไตยนะ
เราต้องฟังทุกทุกมิติ
คนห้าร้อยคนต้องนำคนสองร้อยห้าสิบคน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็พูดสั้นๆก็คือรัฐบาลเสียงข้างน้อย

ขณะที่นายพิเชษสถิรัชวานหัวหน้าภักดิ์ประชาธรรมไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดพักการเมือง
ที่ประกาศสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาล
ยืนยันจนถึงขณะนี้ทั้ง สิบเอ็ด พัก
ยังไม่ได้พูดคุยกันถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพราะที่ผ่านมาทุกพักอยากเห็นบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้
และมั่นใจว่าการเมืองมีเพียงสองคั่วเท่านั้น
คือฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
หากมีขั้วที่สามก็หมายถึงขั้วที่ต้องการล้มรัฐบาลนั่นเอง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน